บอกไปว่าความเชื่อเนี่ยเราบังคับใครกันไม่ได้
สำหรับใครที่แบบเจอมากับตัวเท่านั้นถึงจะเชื่อ
อย่างพี่ลูกนกสุภาพรบอกเลยว่า
มูแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าอะไรเจอมากับตัวแล้วค่ะ

จากคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องมูเตลูอย่างพี่ลูกนกสุภาพร
เปลี่ยนมาเป็นเชื่อหมดใจเพราะเคยฝันถึงพระรูปหนึ่ง
ท่านนั่งยองตลอดเวลาตอนแรกคิดว่าหลวงพ่อคูณ
แต่ในความรู้สึกยังไม่ใช่จึงไปถามผู้รู้
ก็ได้ชื่อมาว่าหลวงพ่อกบ
วินาทีที่ได้รู้เห็นภาพน้ำตาไหลเลยค่ะ
พี่นกก็ไม่เคยรู้หรอก เป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าวัด

พอพี่พี่เห็นรูปหลวงพ่อกบแค่นั้นนะหนู
น้ำตาพี่ไหลแบบ

ที่ท่านนั่งอยู่เนี่ยเนี่ยองค์นี้เลยเนี่ย
พี่นกค่ะเล่าเหตุการณ์ตอนที่มาถวายผ้าหน่อย
เห็นบอกว่าเรานี่สั่นเลย
ใช่ตอนแรกพี่ก็เนี่ยพี่ก็จัดของไหว้
เอาเงินตอนนั้นรวบรวมเงินมาถวายท่านด้วยนะ

แล้วพี่แล้วพี่ก็แล้วพี่ก็ลงลงเป็นคนแก่

แล้วพี่ก็ตกใจว่าเฮ้ยคืออะไรอะไรอย่างนี้
ตอนแรกพี่ก็จะนั่งพี่ก็จะไหว้ก็จะกราบอย่างเงี้ยอ้าวทำไม
ทำไมนั่งแล้วลุกไม่ได้คือแบบเป็นคนแก่เลยอะไรอย่างนี้

พี่ก็อยากรู้ว่าทำไมเวลาพี่เห็นหลวงพ่อกบ

พี่จะพี่จะ มีความรู้สึกว่าคืออะไร มีความรู้สึก

เป็นอะไรกับพี่อะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าเป็นเป็นครูบาอาจารย์กันตั้งแต่เมื่อ

ใช่เป็นอดีตชาติอะไรประมาณนี้

วันหนึ่งเกิดปฏิหารเสกใบไม้เป็นกบให้ชาวบ้านได้กิน
พอรุ่งเช้าจึงพบว่ากบหม้อนั้นกลายเป็นยอดกระถิ่นและยอดมะขาม
จึงเป็นที่มาของชื่อหลวงพ่อกบ
เหตุการณ์นี้จึงทำให้ชาวบ้านเล่าต่อกันมา

ส่วนตัวพี่นกนับถือท่านสุดหัวใจ

โดยการนำหมากพลูผลไม้ดอกไม้สดมาถวายหลวงพ่อกบ
รวมถึงได้ขอตัวเลขมาฝากบันเทิงไทยรัฐ
ให้ได้นำไปเสี่ยงโชคกันด้วยค่ะ

ให้โชคให้ลาบเสี่ยงเซียมซีสักหน่อย

เพราะว่ากับพี่ก็ธรรมธรโมนะมันจะผิดศิลป์หรือเปล่า

จริงเหรอคะก็คือไม่อยากไม่อยากเสี่ยงเลย

อธิษฐานให้กับพี่ๆน้องๆนะคะ

พี่นกเสี่ยงไปแล้วสองตัวได้มาแล้วสองเลข
เดี๋ยวขวัญขออีกสักหนึ่งเลขแล้วกันเพื่อความปัง

อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย

อยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเลขอะไรนะคะพี่นกขาโชว์เลยไหมคะ
อะมาโชว์ หนึ่งสองสาม
ขอะไรอะ หกสี่เก้า หกสี่เก้า หกสี่เก้า

เรื่องราวปฏิหารที่เกิดขึ้นสำหรับตัวพี่นก
ถือเป็นเรื่องมงคลที่เกิดขึ้นในชีวิต

เพราะชีวิตผ่านมาหมดตั้งแต่สูงสุดถึงจุดอิ่มตัว
ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นจับไมค์สักเท่าไหร่
เพราะว่ามีเรื่องครอบครัวให้ต้องจัดการ
แต่ยังยืนยันค่ะชีวิตพี่มีความสุขคือการได้เป็นนักร้อง
อยากร้องเพลงจนตายคาไมค์ค่ะ
วันนี้ขอขอบคุณพี่นกมากๆเลยนะคะ

ขอบคุณหนูด้วยแล้วก็ขอบคุณรายการด้วยนะคะ

มาทำบุญไม่เท่าไหร่ที่สำคัญคือ
ให้โชคให้ตัวเลขด้วยนะคะ

จะโชคดีเหมือนพี่นกกับขวัญที่ได้มาเจอกันวันนี้ด้วยนะคะ